คือเรารู้สึกว่าแบบเราตื้นเราอึดอัดอะที่เราเป็นแบบนี้มานาน แล้วประมาณ สิบเก้า ปีอะไรเงี้ยมันได้มันได้ ปล่อย มัน
คือเราก็อธิบายให้เขาฟังเขาก็บอกว่าอ้าวไม่เห็นจะเป็นอะไรเลยคนเขามีเป็นแบบเธอตั้งเยอะแยะ อ๋อ
เขาพูดแบบนี้เลยเขาพูดแบบคนมีเป็นแบบเธอตั้งเยอะแยะ

ก็คือใครๆเขาก็เป็นกัน เราไม่ใช่เป็นคนเดียวบน

ใช่คือเขาพูดว่าแบบเป็นกะเทยอะยูไม่ได้เป็นคนแรกนะคือทุกคนก็เป็นสังคม

หนูก็เลยรู้สึกว่ามันขัดแย้งกับตอนที่คุณพ่อห้ามเราหลาย ๆ อย่าง
หนูก็เลยถามว่า อ้าวทำไม ให้ง่ายจังอะไรเงี้ยอ้าวทำไมป๊าทำไมง่ายจังนี่ รู้สึกว่าอึดอัดมากเลยร้องไห้ มาตั้งนาน หรือ อาจจะถึงเวลาไหมเออเออ ป้าตอบ ว่าไงป้า

ก็รู้ตั้งแต่แรกแล้ว เป็นลูกนี่อย่างเงี้ยเขาพูดอย่างเงี้ย
นั่นแสดงว่าตลอดเวลาคุณพ่อเฝ้ามองแล้วก็ทำใจได้แล้วแต่แค่ไม่ได้พูด
ครับพ่ออาจจะคิดว่าเป็นแฟชั่น หรือเป็นอะไรสักอย่างหนึ่ง หาวิธีแก้ หาวิธีรักษา
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยมัน คือจิตวิญญาณของเธอพ่อเห็นจริงอย่างนั้นเมื่อถึงเวลาหนึ่งแล้วเอาเถอะลูกอนุญาต เขารัก จริง
เฮ้ยเหมือนยกภูเขา
ใช่คือวันนั้นมันเป็นอะไรที่แบบ คือคำคำพูดไม่รู้จะอธิบายว่าอะไร
หนูก็เฉาะเลย ทุกอย่างคือวันรุ่งขึ้นอะคุณแม่

ครอบครัวเห็นดีเห็นงามในเรื่องของ การผ่าตัดอืม
มันจะต้องแปลงข้าง ล่าง แปลงข้างบนใช่ไหมลูก ใช่ ครับ

หน้าอก ก่อนค่ะ ตอนอายุ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก็คือตอนปี สามหน้าอกก่อน
คือเราเราต้องการทำหน้าอกเพราะว่ามันเป็นรูปลักษณ์ภายนอก
คือ ตอนนั้น แล้วหนูไปผ่ากับใครไปไปกับที่บ้านไปคน
ไปกับที่บ้านค่ะก็คือคุณพ่อคุณแม่หาหมอให้เองเลย
พาขับรถไปหาหมอที่นู่นที่นี่ที่นั่นไปปรึกษา
คือเขาก็จะเชื่อกับเพื่อนของเขาว่าแบบเออที่นี่ดีนะแนะนำ
ซึ่งเราก็แนะนำของเราไปแต่เขาก็เหมือนแบบเขาอยากให้

สบายใจดีที่สุดเราปลอดภัย

เราก็ไปแล้วก็ไปลงประวัติแล้วก็เลือกไซส์

ใช่เขาก็เอาซิลิโคนสองอันซิลิโคนสองเอ่อสองไซส์อะค่ะ เอามาให้เราลอง
ซึ่งเราก็ลองข้างหนึ่งใหญ่มากอีกข้างหนึ่งใหญ่กำลังพอดี

เพราะว่าแม่รู้สึกว่าแม่บอกอันนี้มันใหญ่ไปมันดูเถอะทะ

เราก็เลยอะโอเคเราเหมือนแบบ

เพราะมีที่หนึ่งคือหมอให้ทำเล็กมาก

พ่อก็บอกว่าทำไมไม่ดีเหรออะไรอย่างนี้

ถ้าเป็นไปได้เขาก็อยากมีมากกว่า
ใช่แต่ก็คือมีแบบมากกว่าใน ที่พออะผู้หญิง

ก็เหมือนไม่ทำทำแบบนี้ดีกว่านะ

แล้วตอนทางข้างล่างล่ะพ่อแม่ว่าไง
ตอนทำ ข้างล่าง อ่า ใช่แต่ พอข้างล่างข้างบน นี่มันยังอะพอ พอได้แต่ ข้างล่างมัน เรื่องใหญ่นะ โอเค
คุณพ่อคุณแม่เป็นห่วงมาก เพราะว่าเขาไม่อยากให้เราแบบเจ็บตัว

แล้วคือโบราณเขาก็จะเชื่อว่าแบบการผ่าตัดใหญ่อะไรที่แบบเป็นคนจีนอะ
คือศูนย์กลางของคนมันจะไม่ดี
เลือดมันเยอะมันเป็นแบบเส้นประสาทมันเยอะเขาก็กลัว

เริ่มต้นที่บอกว่าเฮ้ยเอาละ จะต้องผ่าตัดแปลงเพศแล้ว

แต่ไอ้ตรงนี้พ่อแม่เป็นคนจีนด้วย

คือเราเราหนูจะใช้วิธีแยบ
แยบก็คือแบบเนี่ยม้า
เนี่ยเพื่อนเพิ่งไปผ่าตัดมาออกมาสวยเลย
เนี่ยตัวก็เล็กลงเป็นผู้หญิงแล้วนะอะไรเงี้ย
เราก็พูดกรอกเขาไปเรื่อยกรอกเขาไปเรื่อย
ใช่แล้วก็แบบ พาเพื่อนมา เจอเธอก็ท่องมนต์สะก
ใช่ สะกด จิตแม่ ก่อนเพราะแม่จะเข้าข้างเรา จิตแม่ สะกด จิตแม่ ว้าว ว้า
เขาก็จะรู้สึกว่าเออเนี่ยเรามีจิตใจเป็นผู้หญิงเหมือนเขา

แม่ให้ก่อนค่ะ แล้วก็ค่อยคุยกับพ่ออีกที
เพราะว่าแม่ก็เข้าใจว่าความมั่นใจมันคือเป็นอะไรที่สำคัญ

พ่อก็คิดนานพ่อไม่ตอบสักที
คือเขาก็ใช้เวลาแบบ เราก็ขอเออขอผ่าตัดแปลงเพศได้ไหม
เขาก็แบบเงียบยังไม่ให้คำตอบก็คือเป็นเดือนนะคะ
คือเขาก็เหมือนแบบไปถามเพื่อนถามนู่นถามนี่
ถามเพื่อนเขาว่าแบบที่เป็นหมอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เราก็คุยกันว่าเราจะทำยังไงทำแบบไหนทำหมอไหนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเราก็ให้รุ่นพี่เราที่เคยผ่าตัดแปลงเพศมาแล้ว
มาช่วยคุยกับคุณพ่อให้ว่าแบบมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
ว่าแบบยุคสมัยนี้การแพทย์มันไปไกลแล้ว
มันไม่ต้องแบบโอ้โหทรมานเหมือนแบบแต่ก่อน
เขาก็เลยอะโอเค เราก็พาพ่อไปหาหมอที่เราต้องการจะ ทำกับคุณหมอนั้น
เขาก็ถามเป็นห่วงมากว่าแบบคือคุณหมอเขาผ่ามาเยอะ
เขาก็แบบอะโอเคตกลงวันนี้นะจบกลับบ้าน
พ่อก็เอ้า อะไรอะ พ่อก็ ทำไมมันเร็วอย่างนี้ทำไมมันง่ายอย่างนี้
แบบยื้อแบบเอาคุณหมอผ่าตัดแปลงเพศเลยนะ
คือต้องอะไรอีกหรือเปล่าจะต้อง อธิบาย พอ อ๋อไม่เป็นไรไปขอไปรับรองแพทย์มาสองใบแล้วก็จบ อธิบายสิ อธิบายเออ
เนี่ยจะแบบเนี่ยคนผ่าป๊าป๊าเนี่ยคนผ่า ใช่ คือเขาเป็นห่วงเราเออ เออ
เขาก็พาไปขอใบรับรองจากจิตแพทย์สองใบค่ะ

ตั้งแต่ตั้งแต่วันแรกที่เข้าโรงพยาบาล
ใช่ค่ะ ก่อนผ่าตัดพ่อก็ไปอยู่ โรงพยาบาล พ่อเฝ้าตลอดตั้งแต่ ต้นจน จบอะใช่ ค่ะ คือวันนั้น

เห็นอะไรคะ ไม่เห็นค่ะว่าไม่เคยเห็นเลย เห็นนมเห็น
แต่คุณแม่เห็นตลอดเพราะหนูนอนกับคุณแม่

วันแรก วันสุดท้าย

ที่เรายังจะมีองคชาติหรืออวัยวะเพศชายเนี่ย อืม

กับคุณพ่อคุณแม่บอกว่าเออขอโทษ
ขอโทษด้วยที่เป็นลูกชายให้ไม่ได้
แต่ แต่หนู้ พร้อมเป็น ลูกสาวแล้วโอ ทำไมหนูคิดอย่าง

หนูรู้สึกว่าเราเราเกิดมาเรามีบุญแล้วค่ะ

แล้วก็เราใช่แล้วเราต้องขอโทษร่างกายตัวเอง

เพราะว่าร่างกายเราเกิดมาเราครบ
เราก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ประเสริฐที่สุดแล้ว

เขาอย่างน้อยเขาลูกคนจีนนะคะ
ได้ ลูกชายเขาต้อง ผิดหวังเขามี เขาก็ ต้องผิด หวังเขาต้องผิด หวัง
ความคาดหวังอยู่แล้วแต่เราทำให้เขาไม่ได้ ใช่
เราก็ขอโทษเขาแล้วก็บอกว่า

ลูกจะทำให้พ่อแม่ภูมิใจมากกว่าเป็นผู้ชาย

เขาก็ภูมิใจเขาก็แบบรู้สึกว่า
เขาก็ร้องไห้อะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเราลูก

ใช่หนูก็แบบทำพิธีแบบล้างเท้า
พ่อแม่อะไรอย่างนี้กราบขอ ขมา ใช่ค่ะ ขอ ขมา
พ่อแม่บอกว่าไม่เห็นเป็นไรเลยยังไง

ต้องถามหนูว่าทั้งหมดเมื่อเปลี่ยน
แปลงมาเป็นผู้หญิงเต็มตัวแล้ว ชีวิตดีขึ้นไหม ค่ะ
ชีวิตหนูรู้สึกหนูดีขึ้นมากค่ะเพราะว่า
มันคือความมั่นใจที่ออกมาจากภายในของตัวเอง
แล้วเรารู้สึกว่าเราไปไหนเรารู้สึก

คือการงานของหนูคนรอบข้างและสังคมของหนู
คือยอมรับในตัวหนูแล้วก็ส่งเสริม
แล้วก็ยกย่องหนูที่เราเป็นผู้หญิง
เวลามันถึงเวลาจะดังเนี่ยมันจะมีพลังมีออร่า
มันจะถูกโจมตีมันจะมีกระแสกระทบ
ก็เป็นไปตามดวงเขาว่า เขามีดาวอริเป็นดาวเกษตร อืม
คือดาวเสาโมจะมีอุปสรรคตลอดชีวิต

ที่บ้านพ่อแม่จะให้เวลาตามการ
ที่พิสูจน์ทดสอบแล้วโอเคอนุญาตตามวัยตามการ
ซึ่งพ่อแม่ถึงเนี่ยถือว่าเป็นพ่อแม่ที่ดีมาก
เสิร์ชเลยล่ะ ประเสริฐนะสุดยอดเลย
เพราะฉะนั้นโมต้องต้องเอาตรงนี้ไว้เป็นสรณะนะ
ปีตามาตานะสรนังคฉามิเลย
พ่อแม่คือที่พึ่งที่ศรัทธาของข้าพเจ้าตลอดชีวิตเลยนะ
เพราะว่าคนอื่นไม่ใช่ล่ะเดี๋ยวจะมีปัญหา
เพราะในดวงเนี่ย ราศีสิงศ์

มาจนถึงประมาณปลายปีที่ผ่านมา
เหมือนจะดีแต่ไม่ดีมีอะไรเลื่อนเปลี่ยนแปลง
หลายอย่างที่โมผิดหวังในประมาณสัก
พิกาธันวามกรากุมภามีนาเนี่ยนะ
แต่พอหลังจากสงกรานเนี่ยเริ่มดีขึ้น

หลังวันที่เท่าไหร่ในเดือนพฤษภาที่บอกไว้แล้ว
พฤษภาคมดาวพฤหัสบดีโคจรผ่านบนศีรษะของดวงชะตาของโม

ดาวพระราชดีเนี่ยเป็นดาวที่โดดเด่นที่สุด
ปีจะมาอยู่ทับราศีสิงศ์สักครั้งหนึ่งนะด้วย

เพราะฉะนั้นตั้งแต่สิบแปดพฤษภาคม
โมจะต้องมีข่าวดีประสบความสำเร็จ

ซึ่งดวงดีตั้งแต่สิบแปดพฤษภา

คุณพ่อคุณแม่อยู่ในงานด้วย
ใช่ค่ะ ไปเชียร์ ด้วยแล้วก็พี่ ชายไปด้วยค่ะ ไปดูไปดูไปเชียร์
ร้องไห้กันทั้งบ้าน กอดกัน กลมใช่พอเราแบบ
เห็นพ่อแม่แล้วแบบอุ๊ยแบบป๊าม้าโมทำได้แล้วนะ
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ดีใจแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกันเลย
เรารู้สึกว่าเราเราตั้งความหวังแล้วก็ในการประกวดครั้งนี้มาก
แล้วก็เรารู้สึกว่าเราทำได้แล้วก็รู้สึกว่า
หลังจากการประกวดเสร็จสิ้นนะคะเรากลับไปบ้าน
เรารู้สึกว่าเราภูมิใจแล้วอะค่ะแต่คุณพ่อคุณแม่ภูมิใจกว่า
ก็คือ การที่เป็นพ่อแม่อะค่ะเขาสามารถ เขาเอาลูกไปอวดอะ
คือเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจสำหรับเขามาก
คือเป็นอย่างนี้โมในวันที่โมเป็นแบบนี้
พ่อแม่สูญเสียไปอย่างหนึ่งแล้ว
สูญเสียเด็กชายโม พ่อแม่ก็
ยังมีความหวังกับสิ่งเอาละเมื่อพ่อแม่ไม่ได้อย่างนั้นก็สนับสนุนให้ลูกเป็นอย่างที่เป็น โมก็ทำให้ได้รับรางวัล

โมก็จะเป็นไอดอลของคนอีกมากมาย

ต้องบอกว่าครอบครัวของโม จะเป็น ใช่
จะเป็นตัวอย่างให้กับอีกหลาย ๆ ครอบครัว
ซึ่งเดี๋ยวนี้ปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าเด็กๆเกิดมาเขาจะเลือกเพศเองตอนไหนหรือเขาอยากเป็นอะไร
ถ้าเห็นโมเดลครอบครัวโมก็อาจจะทำใจได้ได้ในระดับหนึ่ง

มันน่ารักจริงๆฟังแล้วแบบโอ้โหไม่อยากจะเชื่อว่า

นอนกับแม่อยู่ค่ะเพราะว่าเวลาหนูออกมาทำงานทุกครั้งนะคะ
หนูก็จะขอพรจากพ่อแม่ก่อน
หลังจากนี้จะต้องไปปฏิบัติ เป็นตัวแทนประเทศไทย
ใช่ค่ะ หน้าที่อะหน้าที่หนูทำอะไร
ไปเป็นตัวแทนนะคะ ประเทศไทยในการประกวด

ที่ประเทศไทยค่ะ ประเทศไทยเป็น เจ้า ภาพค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อ เราเป็นเจ้าภาพ ทุก ปีเนาะ เออ ฮะเราเป็น เจ้าภาพกลัวไหม ไม่กลัวค่ะ เพราะว่า โมคิดว่าโม จะต้อง โมพร้อมค่ะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือจะต้อง พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกค่ะ โม พร้อม เขา พ่อแม่ ดู
เลี้ยงหนูยังไงไม่มีไฝไม่มีไม่มีรอยแผลเป็นไม่มีขี้แมงวันกระเกลอะไม่มีเลย โอ้ทำไมใสอย่างเงี้ยลูก เห็นเส้นเลือดเขียวเลย ก็เป็นคนที่ชอบดูแลตัวเองมาก ใช่ค่ะ หนูดูแลตัวหนูเองใช่ไหม ดวงของเขาคนนี้จะมีโอกาสโอเคละ
ถ้าสมมุติวันนี้เราดูสาวประเภทสองเราคิดถึงปอยตีชดาวันนี้มีหนังฮ่องกงมีหนังประเทศจีน
โมจะมีรักแท้ไหม?
อันนี้ดวงชะตาเหมาะกับการอยู่เป็นโสดดีกว่ามีคู่

ที่เธอรู้นะแค่นั้นแต่ที่เธอไม่รู้
อายุ ยี่สิบห้า เอาใกล้ๆเลย
ประกวดประกวดที่จะมีขึ้น

พอจะเห็นเป็นดวงเป็นดาวไหม